น้ำท่วมในกรุงเทพฝนตกดึงกางเกงขึ้นใช่ไหม

ส่วนที่จังหวัดเลยฝนตกดึงกางเกงลงครับ

ผู้ชายคนนี้ครับสวมแต่กางเกงใน

ดิ๊กอย่างนี้ด้วยนะตีซะนี่นะฮะ
จากนั้นก็กลับมาขึ้นนั่งคล่อมบนรถครับ
อยู่หน้ารถเก๋งแบบนี้ฮะอยู่หลายรอบเลย

ระหว่างทางผู้ชายคนนี้นะฮะยังโชว์การหมอบด้วย
โชว์การหมอบแอโรไดนามิกด้วย

นี่ฮะนี่ฮะกำลังจะบิน ท่าซุปเปอร์แมน
ใช่คลิปนี้มีการส่งในเฟซบุ๊ก
นะครับแล้วก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก
ตรวจสอบทราบว่าคนถ่ายคลิปนะครับนำมาโพสต์เอาไว้

วันเกิดเหตุไปเที่ยวในตัวเมืองกันมา
โดยเพื่อนจอดรถจักรยานยนต์ไว้ที่หน้าบขศจังหวัดเลย
เที่ยวเสร็จปั๊บก็กลับมาเอารถกันนะดิ
แล้วจะขี่รถกลับบ้านที่โน่นตำบลนาอานอำเภอเมืองเลย
โดยมีเขาขี่รถยนต์ขออภัยครับ

แต่ด้วยความที่เพื่อนเป็นคนชอบสนุกขี้เล่นถอดเสื้อผ้าออกแล้วเต้นโชว์

เห็นว่าตลกดีก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเอาไปโพสต์
โอ้โหไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
เป็นสิ อ่านี่แหละครับผู้ชายอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนก่อเหตุยอมรับว่าโอ้โหพี่ผมเมาอะ

นี่คนนี้เหรอ ฮะไม่ใช่ใช่

อยากจะขอโทษสังคมเห็นไหมยกมือไหว้แล้ว
แล้วก็ชาวจังหวัดเลยให้อภัยเขาด้วยนะ
แม้ว่าจะออกมาขอโทษแต่ความผิดมันเกิดขึ้นแล้ว

เตรียมแจ้งข้อหากระทำผิดกฎจราจรฐาน

คือถกกางเกงลงมาเห็นแก้มก้นแล้ว
แล้วก็ใส่ก้นดุ๊กดิ๊กแล้วยังไม่เข้าข่ายก่อน

โดนอันนี้ ไปแล้ว เออนะ ครับอย่า ทำอีกอย่าทำอีก อาจจะตักเตือนไปก่อน แต่เพื่อนบอกอะไรนะ

เล่นอะไรก็ไม่รู้อย่าไปกว่านี้เลยค่ะคุณผู้ชม